เบื้องต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
ตำรวจสพท่ายางได้รับแจ้งว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตที่ถนนหน้าบ้านก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คนตายเนี่ยคือนายบุญโลมสีแดงนะคะหรือว่านายโหน่งค่ะสภาพก็คือล้มกองอยู่ที่พื้นโดนยิงเข้าไปสามนัดนะคะ
กระสุนเป็นกระสุนเก้ามมคนก่อเหตุชื่อในต้อมนะคะนายทรงพันธ์ศรีประพาเป็นเพื่อนบ้านนี่แหละ
พอก่อเหตุเสร็จก็ ทิ้งรถมอเตอร์ไซค์แล้วหลบหนีไป ช่วงเย็นที่ผ่านมาเนี่ย จากข้อมูลที่เราได้เนี่ยนะคะ
คือในโหน่งคนตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ไปร้านค้าในหมู่บ้าน จังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนบ้านคือในต้อมขับกระบะไปเจอกันที่ร้านค้าก็เถียงกันเลย
ต้อมถามโหน่งบอกว่ามึงตัดลวดกูทำไมโหน่งก็ตอบไปว่ากูไม่ได้ตัดแล้วก็ต่อยกัน
แต่ตอนนั้นมีคนมาห้ามนะคะต่างคนต่างก็แยกย้ายกันไป
โหน่งหลังจากแยกย้ายกับต้อมก็ขี่รถกลับมาบ้านมาในสภาพแว่นแตกเลยแม่ก็ถามเอาเกิดอะไรขึ้นไปทำอะไรมา
โหน่งก็เล่าว่าเนี่ยเมื่อกี้ไปร้านค้าเจอต้อมแล้วต้อมต่อยมาแม่บอกไปแจ้งตำรวจเลยหรือไม่ก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านก็ได้
โน่งออกไปธุระข้างนอก ต้อมกำลังจะเดินกลับอยู่แล้ว ครับ
เป็นจังหวะบังเอิญสองรอบแล้วนะคู่นี้

ต้อมหันไปเห็นโหน่งขี่รถมาปุ๊บไม่พูดอะไรสักคำนะคะ
ชักปืนออกมาแล้วยิงเลยประมาณสามถึงสี่นัด
โหน่งล้มลงขาดใจตายตรงนั้นเลยค่ะ
เราส่งทีมข่าวลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะคะ
ตรงข้างถนนติดกับท้องนาทางเข้าบ้านแม่ของโหน่งอะค่ะ

แล้วก็ยังมีรองเท้าแตะของนายโหน่งตกอยู่เลยนะคะ
เราได้วงจรปิดห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรค่ะ
จะเห็นว่าตอนเวลาห้าโมงยี่สิบเอ็ดนาที
เวลาไม่ตรงนะคะมันเร็วกว่าเวลาจริงไปชั่วโมงนึง
นี่นี่ในโหน่งขี่รถผ่านหน้ากล้องชาวบ้านไป

หลังจากนั้นอีกสักพักหนึ่งห้าโมงสามสิบสามนาที
ก็จะเห็นในโหน่งขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านกล้องชาวบ้าน

แต่คราวนี้ค่ะขี่ผ่านไปแค่ไม่กี่วินาที

เนี่ยค่ะไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ
หน้ากล้องไปแล้วเสียงปืนก็ดังต่อเนื่องกันสี่นัด
เราไปคุยกับแม่ของในโหน่งนะคะแม่บอกว่า

ลูกชายขี่รถกลับมาบ้านในสภาพแว่นแตก
เพราะว่าโดนต่อยมาแม่เลยบอกให้ไปแจ้งความ
เราก็ถามแม่ว่าแม่และลูกชายแม่กับเพื่อนบ้านมีปัญหาอะไรกันเหรอ
หรือว่าบ้านแม่กับบ้านเพื่อนบ้านมันมีปัญหาอะไรกันไหม
แม่บอกว่าคือเรื่องของเรื่องมันคือเรื่องลวดไฟฟ้า
ที่ต้อมมาขึงไว้ที่ทุ่งนาสำหรับเลี้ยงวัว
ที่นาของฝั่งบ้านเธอกับบ้านต้อมเนี่ยมันอยู่ติดกัน

ต้อมก็รับปากว่าเออเดี๋ยวจะแก้ไขเรื่องลวดให้

ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีลวดขาดอยู่ช่องนึง

ลูกชายก็เลยไปถอนหลักลวดไฟฟ้าเส้นอื่น
แต่ไม่ได้ถอดหลักที่มีไฟฟ้ารั่ว
พอต้องมาเจอเนี่ยก็คิดเข้าใจไปว่าลูกชายทำลวดไฟฟ้าขาด

ฝากบอกต้อมแบบนี้ว่าให้มอบตัวแล้วรับโทษซะเถอะ ก็บอกว่าให้มามอบตัว สู้อยู่ให้เรียบร้อยซะมันต้องมาขอโทษอะไรใครทั้งนั้นให้ทางตำรวจเขาจัดการ

แล้วเลยเขาก็มีเรื่องกัน
เราไปคุยกับแม่ของในต้อมแม่คนก่อเหตุนะคะ
หลายคนอาจจะคิดว่ามันจะออกมาอีรอปลูกฉันเป็นคนดีหรือเปล่า

เล่าแบบนี้ว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
แม่ไปงานบวชหลานหลานก็คือลูกของในต้อมลูกชายเนี่ยนะ
แล้วตัวลูกชายคือในต้อมเนี่ยก็ไปร่วมงานบวชของลูกตัวเองด้วย
นี่แล้ววันนั้นน่ะงานบวชปกติเขาก็จะมีบวชนาคเนอะ
ก็จะมีเหมือนกับสังสรรครื่นเริงใช่ไหมคะ

แต่แม่และญาติญาติไม่ยินยอมเพราะมันเมาหนักมากก็เลยทะเลาะกัน
เกือบต่อยกันอะ สุดท้ายลูกชายก็คือในต้อมก็กลับบ้านไป
แล้วแม่ก็เพิ่งมารู้ข่าวนี่แหละว่าต้อมไปยิงในโหน่งเพื่อนบ้านตาย
สาเหตุแม่ว่ามันน่าจะมาจากความเก็บกฎหลายเรื่อง
เพราะว่าฝั่งคนตายเนี่ยก็เช่าที่นาข้างบ้านของในต้อม
ถึงเวลาขุดหน้าดินเหมือนฝั่งคนตายจะชอบถ่ายดินแล้วกินพื้นที่บ้านของลูกชายไป

แต่เอาจริงนะก่อนหน้านี้ลูกชายแม่มันก็มีปัญหาเรื่องยาเสพติดด้วยเหมือนกัน
นี่เพิ่งจะโดนจับแล้วก็ได้ประกันตัวออกมาเมื่อหนึ่งถึงสองเดือนก่อนนี่เอง
ถ้าจะถามแม่แม่บอกตรงนี้เลยว่าแม่ไม่ค่อยถูกกับลูกแม่หรอก
ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมานานประมาณสี่ห้าเดือนแล้ว
อดีตน่ะแม่เคยถามว่าทำไมไม่ถูกใช่ไหม
แล้ววัวที่ลูกชายเลี้ยงมันมากินกล้วยแม่จนเสียหาย
พอแม่ไปบอกลูกเอ้ามันด่าแม่
คือลูกแม่มันเป็นคนอารมณ์ร้อนใครเตือนอะไรไม่ได้
เพราะงั้นแม่ก็เลยไม่สนใจเลย
ถ้าเขาถูกจับได้จะไปเยี่ยมเขาไหมจ๊ะแม่
ไปฉันบอกลูกหลานนี่ทุกคนเลย
ฉันบอกว่าลองมึงติดเรื่องยามาเนี่ย
เงินก็ไม่ให้กินฉันให้ที่เขาปลูก
แล้วเขาก็ว่าฉัน หัวมันกินกล้วยฉันตลอด
ฉันก็บอกตอมถูกวัวตี
แม่จะได้มีกล้วยขายมั่งแม่จะได้กินเล็กกินน้อย
โอ้ยเขาด่าฉันเขาด่า
เลยฉันตั้งกันนั่นเลยโกรธกันเลย

ตอนที่สองคนต่อยกันตอนแรกก่อนที่จะมายิงกันตายเนี่ยนะคะ
วันนั้นเนี่ยต้อมไปที่ร้านไปเอาข้าวหมา

พอแยกย้ายกันต้อมซื้อเบียร์กลับไปสองขวดด้วย

อยู่ระหว่างการเร่งติดตามตัวในต้อมมาดำเนินคดีนะคะ
เพราะว่าถือว่านี่เป็นคดีอุกชะกันค่ะ